เรื่องของฟ้าฝนคุณผู้ชมคะฝนตกหนักตอนนี้เนี่ยน้ำท่วมก็ยังสร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่อยู่ในพื้นที่นะคะ
ลำน้ำพรมค่ะทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในอำเภอกเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ
เจอน้ำท่วมแบบนี้วันที่สองแล้วคุณณัฐพงศ์ ชัยภูมิ อืม ชัยภูมิ เกษตรสมบูรณ์
นี่รอบที่สองแล้วมั้งเนี่ย ใช่นะคะอันนี้คือโอ้โหนี่จะถึงจะถึงเอวอยู่แล้วนะคะ
นี่ค่ะถึงหน้าขาแล้วนะคะคืออันนี้ครั้งที่สองหลังจากครั้งแรกเนี่ย
มันเพิ่งจะผ่านไปไม่ถึงเดือนนะคะเจออีกแล้วนะคะชัยภูมิเกษตรสมบูรณ์
คือฝนเนี่ยมันตกทั้งจังหวัดนะคะโดยเฉพาะบนเทือกเขาเขียว
น้ำก็เลยไหลเข้าเขื่อนจนความจุเขื่อนจุลาพรเนี่ย
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไหลเอ่อเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรตั้งแต่เมื่อวานนี้
อยู่ในสภาพแบบนี้เลยค่ะในเขตตัวเมืองแล้วก็อีกหลายตำบลตอนนี้เนี่ย
กว่า สองพัน ครัวเรือนนะคะที่ต้องอยู่ในสภาพแบบนี้ค่ะ
ในอำเภอกเกษตรสมบูรณ์ตอนนี้ก็ต้องนำอาสาสมัครและกู้ภัย
ไปช่วยประชาชนนะคะ ส่วนนครราชสีมาฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน
น้ำก็ท่วมหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งนะคะชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนมากเลย
ตำบลหนองบัวสาลานะคะ อันนี้เป็นน้ำที่เอ่อล้นมาจากโครงการแก้มลิงหนองหัวเสือ
ภายในค่ายสุระนารีนะคะ นี่แหละค่ะห้าสิบหลังคาเรือน
โดนน้ำท่วมแบบนี้นะคะแล้วก็ซ้อจนกำแพงด้านท้ายโครงการหมู่บ้าน
พังถล่มเลย เป็นแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมน้ำมันแรงด้วยอะนะคะ
หมู่บ้านแห่งนี้มีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบหลังคาเรือนนะคะเจอน้ำท่วมสี่สิบเซนติเมตร
รถเล็กก็ใช้งานไม่ได้แล้วล่ะค่ะสูงแบบนี้นะคะ
ตอนนี้ก็ต้องเอาเครื่องสูบน้ำสองเครื่องไปเร่งระบายน้ำออกค่ะ
นครสวรรค์ค่ะชุมชนวัดเขาใบไม้ที่อำเภอตาคลี
ก็ยังเจอน้ำท่วมแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม ยี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
กว่าสามร้อยหลังคาเรือนนะคะที่วันนี้ต้องอยู่กับน้ำแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้บางคนเนี่ยเขาบอกว่าไปอาศัยที่วัดเขาใบไม้แทนชั่วคราวนะคะ
อยู่สาราวัดบางทีก็ต้องนอนอยู่หน้าโรงศพแบบนี้ค่ะเนี่ย
มันไม่มีทางเลือกนะคะก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งมาแก้ปัญหาน้ำท่วมขังให้หน่อยนะคะ
อยากจะกลับเข้าบ้านเต็มทีแล้วค่ะ